ยังอยู่ที่เรื่องของยาเสพติดนะคะที่นครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ
คือมีหนุ่มสวนยางเขาบอกว่ากรีดยางอยู่ใต้ปลอดภัยแหละ
แต่ว่าเขาบอกว่าเงินไม่ค่อยปลอดภัยเลย

ใช่ค่ะเขาก็เลยผันตัวเองนะคะ
ช่วงกลางวันกรีดยางช่วงกลางคืนเป็นพ่อค้ายาเสพติด
แต่สรุปสุดท้ายตำรวจจับกลุ่มตัวได้เขาบอกเขารู้สึกผิดมาก
ที่ทำให้ลูกหลานในชุมชนติดยาเสพติดเพราะเขา
และทำให้คุณพ่อคุณแม่เดือดร้อนไปหลายครอบครัวเขาก็เลยบอกว่า
ผมแฉ แฉเลยให้ตำรวจฟังให้ข้อมูลกับตำรวจครบถ้วนเลยนะคะ
และตำรวจตอนนี้บอกข้อมูลเป็นประโยชน์มากเลย
สาวไปถึงต้นต่อได้นะคะ ถ้าไม่โดนจับจะยอมแฉไหมล่ะ
แล้วมารู้สึกผิดตอนที่เนี่ยฮะสายไปซะแล้ว แต่ว่าก็มีลูกหลานติดยาเสพติดไปเยอะเหมือนกันนะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อนายชายนะเป็นนามสมมุตินะคะอายุสี่สิบสี่แล้ว
ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชจับกลุ่มตัวได้นะคะที่ตำบลนาเคียนค่ะ
ของกลางมียาบ้าเยอะด้วยนะ เจ็ดพันแปดร้อยสิบ เม็ด ไอซ์ก็มี แปดจุดเก้า กรัม โอ้
มีกระสุนปืนด้วย เก้า มม สิบสี่ นัดนะคะ ถูกจับกุมรับสารภาพผมขายยาเสพติด
แต่ตอนนี้ผมรู้สึกผิดมากที่ทำให้วัยรุ่นลูกหลานในชุมชนของตัวเอง
จะต้องเป็นคนติดยาเสียผู้เสียคนพ่อแม่เดือดร้อน
แล้วเขาก็บอกว่าช่วงแรกเนี่ยเป็นคนเฝ้ายาเสพติดก่อนนะ
อาศัยช่วงกรีดยางในเวลากลางคืนเนี่ยช่วงนั้นก็นั่งรอให้คือลักษณะเฝ้ายาเสพติดน่ะ
ที่มีคนเอามาวางไว้ตามคูน้ำตามร่องสวนยางพาราเพื่อให้ลูกค้ามารับไปอีกทอด
เป็นคนเฝ้ายาเสพติดอยู่ประมาณหนึ่งปีค่ะอัพเกรดเป็นคนขายค่ะ
เป็นพ่อค้าขายยานะคะคือรับยามาจากเอเย่นรายใหญ่เอามาขายเองเพราะรายได้ดี
ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางแล้วก็ทำควบคู่ไปกับงานกรีดยาง
นายชายให้ข้อมูลกับตำรวจทุกขั้นตอนเลยค่ะของการขายแฉขบวนการค้ายาเสพติด
ตั้งแต่รายเล็กไปจนถึงรายใหญ่ บอกหมดเลยในพื้นที่มีใครบ้างฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ไปตั้งยาด้วยกันเนี่ยครับคือว่าจะฟ้าประมาณ

อืม

อย่าข้ามข้ามเส้นข้ามคิดนะ

เนี่ยค่ะยาเสพติดตั้งเจ็ดพันกว่าเมตรเนี่ย

เกี่ยวกับการครอบครองยาเสพติด
และการขายยาเสพติดนะคะ
แต่ข้อมูลนี้ตำรวจบอกเป็นประโยชน์มากค่ะ